สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนปีนี้ออกตัวแรงตั้งแต่ต้นฤดูค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคะวางแผนการเพาะปลูกให้ดี
ส่วนใครที่มีแผนนะคะจะทำกิจกรรมกลางแจ้งในสัปดาห์นี้

คุณผู้ชมคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเนี่ย

เฉลี่ยร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม

ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้แข็งแรงค่ะ

เพราะว่าเป็นพื้นที่ติดทะเลค่ะ

ฝนตกลากยาวมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนคุณผู้ชม
ครั้งนี้นะคะฝั่งอันดามันฝนตกชุกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรปิดท้ายกัน
ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะฝนเยอะขึ้นกว่าครั้งก่อนค่ะมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่อาจเกิดปัญหาน้ำรอการ
พื้นที่รุ่มค่ะเพราะฉะนั้นระวังอันตรายจากลมพัดแรงกันด้วย

ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูสะพานแขวนค่ะ
เป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในโลกคุณผู้ชม
ต้องไปดูนะคะเพราะว่าทอดยาวค่ะ
เชื่อมต่อนะคะระหว่างหุบเขาสองลูกคุณผู้ชม
กล้าเดินไหมคะทั้งยาวทั้งสูงแบบนี้เป็นดิฉันนะคะ
โอ้โหไม่กล้าค่ะเพราะว่ามองลงไปเนี่ยเป็นแม่น้ำคุณผู้ชม
สะพานแขวนแห่งนี้นะคะอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสค่ะ
เป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ
เมตรคุณผู้ชมแล้วก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรค่ะ
ตั้งอยู่ในเขตอาวีโลนะคะซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีความสวยงามทางธรรมชาตินะคะ
แล้วก็เป็นที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ